แล้วก็จากการที่เราตรวจร่างกายเนี่ยนะครับ
ทำให้สงสัยว่าน่าจะเป็นสารอะไรที่ ก่อให้เกิดสิ่ง
หรือว่าอาการที่เกิดขึ้นดังนี้นะครับ
โดยที่ไม่ใช่เป็นในเรื่องของอาหาร
หรือว่าเรื่องของอะไรตามปกตินะครับ

คือว่าอันที่หนึ่งคือถ้าแพ้อาหารใช่ไหมฮะแพ้อาหาร
แพ้อะไรต่างๆเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็มีอาการ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือ

แต่ว่าเราดูแลรักษาแล้วก็ไม่หายไปสักที
ทั้งที่เราเราในแง่ของอาหารที่ที่ทางโรงพยาบาลให้เนี่ย

แต่ว่าก็ยังเกิดซ้ำเกิดซ้ำจนจนทางทีมแพทย์เอกใจว่า

นอกจากการแพ้ทั่วไปที่ทำให้เกิดอันนี้ขึ้น

วันนี้เรายังตามคดีนี้กันต่อนะคะ
เพราะว่าข่าวของวันนี้คาดว่าน่าจะมีผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ระหว่างแม่กับเด็กผู้ชายอายุสองสามขวบออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็ถ้าตามข่าวเนี่ยคือข่าวที่ชัดเจนที่สุดก็บอกว่า

แต่ในทางคดีแล้วเนี่ยนะคะ
เอกสารยืนยันตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางการแล้วหรือยัง

เราจะคุยกับผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม

พันธุ์ตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนาค่ะ

เป็นทางการนี้ยังไม่ได้รับครับ

ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ตรวจสอบพบเนี่ยอ่า

ค่ะแต่ทีนี้ยังไงก็ต้องดู
เดี๋ยวนะคะที่ภูมิกับบอกว่าประสานกันก็คือ

อ่าทีนี้ในส่วนของสมมุตินะคะท่าน
เราพูดถึงข้อกล่าวหาแล้วพ่วงข้อมูลนี้เข้าไป
ความเป็นแม่ลูกแท้กัน
มีผลต่อการตั้งข้อหาเพิ่ม
หรือว่าตัดข้อหาบางส่วนออกไหมคะ

อืม คือเด็กเด็กจะเป็นลูกใครนี่ก็คือส่วนหนึ่ง
แต่ว่าการที่เด็กถูกกระทำนั้นก็อีกส่วน
เพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องตามตามที่
ทางแพทย์ได้ยินตามรายงานของแพทย์นะครับว่า
ถูกกระทำเนื่องจากอะไร
แล้วมีการกระทำมีการนำภาพเด็กตรงนี้
เพื่อไปแสวงหาประโยชน์แล้วได้อะไรมา
ตำรวจรวบรวมจากพยานหลักฐานจากทุกส่วน
ส่วนที่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกใครหรือจะอะไรยังไง
มันก็อีกส่วนหนึ่งครับมันไม่เกี่ยวกับการ
ค่ะภูมิกับคะจากห้าข้อกล่าวหาที่ออกมาเป็นข่าวที่ทางกองปราบเป็นคนแถลงเนี่ยนะคะ
ข้อกล่าวหานี้ใช้กับการกระทำต่อเด็กทั้งสองคน
น้องที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็น้องที่ป่วยอยู่เนี่ยนะคะ

ทั้งสองคนเนี่ยใช้ข้อกล่าวหาเหมือนกันใช่ไหมคะ
หรือหมายถึงว่าห้าข้อเก่าหานี้แต่ละคนอาจจะสามบ้างสองบ้างยังไงค
เราดูในภาพรวมว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันมา

ทั้งสองคนเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ทำแล้วก็คาบเกี่ยวกัน
แต่ว่าพฤติ คาบเกี่ยวกันแล้วก็ได้มาซึ่งผลประโยชน์

เดี๋ยวขอให้ทางผมได้รวบรวมหลักฐานให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนดีกว่า
ให้มันให้มันเสร็จสิ้นก่อนตอนนี้ยังยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ
แต่ก็คือได้ความว่าห้าข้อกล่าวหา
ที่ว่านี้เนี่ยคือการกระทำต่อเด็กทั้งสองคนใช่ไหมคะ

ค่ะทีนี้ภูมิกับค่ะในส่วนของข้อมูลตอนนี้
ในแง่ของสำนวนเนี่ยนะคะทาง
ยังต้องรอเรื่องอะไรอีกเพื่อให้สำนวนครบ
แล้วก็เขียนจบสำนวนส่งส่งขั้นตอนต่อไปค่ะ
ได้ค่ะ อันไหนให้ได้ผมผมยินดีให้ครับแต่ว่า ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ

ในส่วนของการทำสำนวนนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือมันมีอยู่หลายประเด็นนะคะนอกเหนือจากการกระทำต่อเด็กแล้ว
ที่ฉันถามไล่เรียงแบบนี้นะคะว่าณตอนนี้จากที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะคะ
พ่อกับแม่ ของแม่ปุ๊ก มีส่วนรู้เห็นไหมคะ
ยังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานกันอยู่เลยครับ
แต่ว่าถ้าถามผมนะตอนนี้นะถ้าถ้าพบว่าผิดเนี่ย
ก็ดำเนินคดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าถ้ายังไม่ดำเนินคดี
นี่คือหลักฐานยังไม่ถึงคือหลักฐานถึงใคร

ค่ะดูดูลักษณะ ณ ณชั่วโมงนี้เนี่ยก็
ยังเจอแค่เขาคนเดียวคนอื่นยังไม่ถึงครับอ่า
ทีนี้ถ้าดูจากลักษณะหรือพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นเป็นไปได้ไหมคะว่าทั้งหมดนี้เนี่ย
ถ้ามันเกิดความผิดขึ้นจริงเนี่ย
คือคนในบ้านของแม่ปุ๊กคนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นในสถานะคุณตาคุณยาย
คือจะไม่รู้เลยว่ามีเงินเข้ามาเท่าไหร่เงินออกไปเท่าไหร่
เปิดเอกสารด้วยเอกสารใครมีเงินกี่บัญชี
คือเป็นไปได้ไหมคะที่จะไม่รับรู้เลยสักขั้นตอน
อันนี้ผมว่าเราก็ควรจะต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
เราสงสัยได้ แต่ว่าไม่ชัดเนี่ยก็ต้องพิสูจน์จนแน่ชัดก่อน
ประกอบก็ค่อนข้างจะชัด ค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะคือถ้าเมื่อไหร่ชัดเจนทุกอย่างเนี่ย
พร้อมแถลงให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้วครับ
ภูมิกับคะในส่วนของแม่
แม่จริงของน้องที่เสีย
ชีวิตไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยแม่จริงเขาเนี่ยยัง ตำรวจสอบแล้วหรือยังคะ อ๋อสอบไปแล้วครับ ดูมีความเกี่ยว
หรือว่ารับรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ อืม เท่าที่
ดูไม่ครับไม่คือจากคำให้การของเขานะครับแล้วเราพิสูจน์จากคำที่คำให้การที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นจริงตามที่เขาบอกแล้ว ก็ณตอนนี้ณชั่วโมงนี้ยังไม่พบว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับผลประโยชน์ใดๆที่ได้จาก ค่ะค่ะ
เขาถือว่าคุณแม่คุณแม่แท้ของน้องคนโตเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้เสียหายที่อาจจะแจ้งความเอาผิดกับแม่ปุ๊กได้ไหมคะ
ได้ครับ เอ่อ
เรียนไม่ทราบว่าทางตำรวจได้สอบในลักษณะของอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนนะคะ
แต่ว่าโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยตอนที่คุณแม่แท้เขาให้น้องมาเนี่ย
คือลักษณะการพูดคุยหรือว่าการตกลงกันมันมันเป็นลักษณะไหนหรือว่าเขามีเกี่ยวดองกันในฐานะอะไรไหมคะท่าน
อ่าเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอันนี้ขอขออนุญาตให้ให้ข้อมูลแค่นี้ได้ไหมครับ

แต่ว่าทั้งสองคนนี้ไม่เคยรู้จักหรือมีอะไรเกิดเรื่องอะไรกันมาก่อนเลย
ค่ะแล้วแล้วเอกสารของแม่แท้เด็กเนี่ยถูกนำมาใช้จริงใช่ไหมคะ
อ่า รู้สึกจะลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อย
อันนี้ถ้าจำเป็นต้องอยู่ในสำนวนก็ไม่บอกได้ค่ะท่าน
ก็คือสิ่งที่ปรากฏปรากฏในการนำไปใช้สำหรับคดีช่อโกงอะไรพวกนี้
เขาไม่ได้ใช้หลักฐานของตัวเขาเองเขาใช้หลักฐานของคนอื่น

ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะทีนี้ในในส่วนของ เงินค่ะท่าน
คือตามข่าวบอกว่าเงินมีหมุนเวียนบางข่าวก็พูดถึงสิบห้าล้าน
ข่าวก็พูดถึงยี่สิบล้านจำนวนเงินที่เข้ามาในลักษณะของการบริจาค
เพื่อช่วยเหลือน้องทั้งสองคนนะคะไม่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันควรจะแยกกับการขายของออนไลน์หรือเปล่านะคะ
คือตำรวจพอจะบอกยอดเงินที่แท้จริงทั้งหมดของในช่วงสองสามปีนี้ได้ไหมคะ
เนื่องจากว่าการทำธุรกรรมพวกนี้มันทำหลายครั้งมาก เป็นหลักหลายหลายพันครั้งนะครับ
เพราะนี้พอหลายพันครั้งเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นค่าอะไรเนี่ยเราต้องตรวจสอบจากผู้ที่โอนเข้ามา
ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งยอดบริจาคขายสินค้าหรือว่าเหตุผลอะไรอื่นอื่นเนี่ย
ทีนี้ถ้าตอบให้ชัดเจนที่สุดว่ายอดเงินขาเข้าจะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่
แต่ที่โอนเข้าในบัญชีนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้าน
เอ็ดล้านเศษ แต่ว่าทำไมทำไมถึงเป็นยี่สิบล้านเพราะยี่สิบล้านก็คือเงินที่หมุนเวียนในบรรดาห้าห้าบัญชีเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ย คือเงินก้อนเดิมแต่ว่าหมุนจากบัญชีนี้ไปอีกบัญชีนึงยอดมันก็เลยเพิ่มเป็นเป็นประมาณยี่สิบแต่จริงๆยอดที่ขาเข้าจริงๆเท่าที่ตรวจสอบได้ณชั่วโมงนี้เนี่ย ห้าบัญชีนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้าน ค่ะ ค่ะ
เอ่อภูมิกับคะในส่วนของเงินเนี่ยตามข่าวบอกว่ายอดเงินจากการสำรวจห้า ห้าบัญชีเนี้ยไม่
ไม่มียอดเงินแล้วเหรอคะท่าน

เหลือหลักร้อยครับเหลือหลักร้อยยอดเท่าไหร่เนี่ย
นี้ผมผมผมไม่ไม่จำไม่ได้ครับไม่ไม่แน่ใจแต่ว่า
แทบจะหมดแล้วครับภูมิกับ
ถ้าจะถามต่อว่าไปไหนเนี่ยขอเวลาพวกผมทำงานก่อน

คือกำลังจะถามว่ามันเกี่ยวข้องกับที่มันมีข่าวออกมาว่า
ปุ๊กเขาน่าจะไปเป็นเท้าแชร์อะไรแบบนี้ด้วยป่ะคะท่าน
อันนี้คือต้องขอเวลาตรวจสอบนิดนึงครับว่า
ทุกอย่างที่ที่สื่อหรือว่าสังคมสงสัยเนี่ย
ก็คือสามารถส่งเข้ามาได้แล้วทางผมจะตอบให้ทุกอย่างเลยแต่

ค่ะได้ค่ะท่านค่ะคือดิฉันก็สงสัยแบบภาษานักข่าวนะคะ
ไหนท่านไม่สบายใจหรือไม่จำเป็นต้องบอกอันนี้ท่านบอกได้เลยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของตัวเลขค่ะท่านตัวเลขที่ออกมาเท่านี้เนี่ย
กับการออกไปคือณตอนนี้ที่ตำรวจตรวจสอบเนี่ย
มันเหลือเป็นหลักร้อยคำถามคือว่า
จำเป็นไหมต่อสำนวนที่ต้องมีการตรวจสอบว่าเงินขาออกนะ

จำเป็นครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังตรวจอยู่ครับ
ว่าออกไปไหนบ้างเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะทีนี้ในส่วนของสารเคมีที่เรียนกลับมาที่ตัวเด็กเด็กน้องที่ยังรักษาอยู่นะคะ
น้องที่น้องคนเล็กค่ะ
ตอนนี้สารเคมีเราชัดเจนแล้วยังคะว่ามีสารเคมีอะไรบ้างคะท่าน
ยังเลยครับยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ผลตรวจมา
น่าจะประมาณสัปดาห์หน้าอย่างที่ให้ข่าวใช่ไหมคะ
ถ้าได้ปุ๊บเดี๋ยวถ้าได้ถ้าได้

ตอนนี้ต้องให้ผู้ตรวจกันหน่อย
มันน่าจะเป็นสารตัวเดียวไหมคะ
หรือว่าจะเป็นสารหลายตัวคะท่าน
ถ้าตรวจเจอแล้วค่อยมาบอกดีกว่าครับ
เพราะว่าสันนิษฐานไปก็ได้แค่นั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วค่อยว่ากันดีกว่าครับผม
ในการรวบรวมหลักฐานเนี่ยนะคะตอนที่เข้าไปที่บ้านเนี่ย
อันนี้อันนี้ขออนุญาตค่อยตอบได้ไหมครับเพราะว่า ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะท่านคะจำเป็นต้องมีการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องของการค้ามนุษย์เพิ่มเติมไหมคะ
ตั้งไว้แล้วครับตั้งไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ

เอางี้ค่ะเรียนทวนแบบนี้ค่ะท่านภูมิกับคือว่าถ้าตามเอกสารเลยก็คือ
เดี๋ยวอาจจะแบ่งผิดนะคะท่านให้ความรู้ดิฉันได้นะคะก็คือว่ารับเด็กไว้นะคะ
รับเด็กไว้เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบอันนี้ข้อแรกข้อสองคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ข้อที่สามก็คือว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนตายนะคะจนเสียชีวิต
ข้อที่สี่ก็คือช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นแล้วก็ข้อที่ห้าคือ
ค่ะขออภัยซึ่งเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ย
ตรงที่บอกว่าค้ามนุษย์เนี่ยมันคือท่อนไหนคะ
คือท่อนที่กระทำต่อน้องที่เสียชีวิตหรือหรือเด็ก

คือหมายความว่าการกระทำต่อเด็กแล้วได้เงินมาแบบนี้

ยังไงนะครับ คือ
ตรงที่เรียกค้ามนุษย์เนี่ยถ้าสมมุติเขาบอกว่า
นี่ไงเด็กคนนี้เป็นจริงนี่ไงเด็กคนเล็กก็เป็นแบบนี้จริง
แล้วเงินที่เอามาเนี่ยจะทั้งหมดหรือไม่ก็แล้วแต่

ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์ต้องมานำสืบกันเนี่ยครับ
เดี๋ยวรอให้ทางผมทำให้เสร็จก่อน

แต่ว่ากระบวนการที่การการนำเด็กออกมา

แล้วเด็กมีเหมือนทำให้เด็กดูน่าสงสารนะครับ
แล้วก็ โพสต์มาแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์โดย

ขออนุญาตยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ

นี่เรียนถามแบบนี้นะคะถ้าสมมุติเราเอาให้ชัดเจนไปเลย
เท่ากับว่าประวัติเรื่องของช่อโกงเนี่ยมีจริงถูกไหมคะ

ในส่วนของประวัติที่มีอาการป่วยทางสภาพจิตใจเนี่ย

ของแม่เด็กอะค่ะของของแม่ปุ๊กอะค่ะ
อันนี้เท่าที่ตรวจสอบยังไม่เจอนะครับอ่า
คือตัวประวัติยังไม่เจอถูกไหมคะท่านดิฉันก็เจอแต่ข่าวเหมือนกัน

สมมุตินะคะท่านภูมิกับสมมุติว่าถ้าเกิดมี
ประวัติการตรวจสภาพสภาพจิตจริงเนี่ยมันมีผลต่อคดีมากน้อยไหมคะ
ก็ต้องดูต้องดูตามใบแพทย์ก่อนครับว่าแพทย์ที่ลงมาเนี่ยอ่า
ลงรายละเอียดแค่ไหนก็ต้องมาพิจารณาอีกทีว่า
ป่วยทางจิตเนี่ยป่วยทางจิตแบบไหนแค่ไหนอะไรยังไง

ทางกองปราบน่าจะมีการแถลงสรุปคดีหรือว่าแบบ
จบทั้งหมดของรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก
ภายในสัปดาห์นี้หรือว่าประมาณสัปดาห์หน้าคะ
ขึ้นอยู่กับผลที่ส่งตรวจและได้รับมาครับ
ถ้าพยานหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะรีบสรุปสำนวน
แล้วก็ยังรอหลักฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่
แป๊บหนึ่งครับทางผมก็เร่งกัน เข้าใจค่ะค่ะผู้กำกับขอ

คือณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่การกระทำที่ เป็นขบวนการใช่ไหมคะ
คือยังเป็นผู้ต้องหาและเป็นคนที่ตรวจสอบอยู่
คือโดนคนเดียวอยู่ใช่ไหมคะยังไม่เข้าขบวนการใช่ไหมคะ
ก็คือจะถามว่าตอนนี้ทำคนเดียวหรือว่าร่วมกับ ครับ ใช่ค่ะ
ณที่ตรวจสอบเจอณตอนนี้นะครับก็คือยังเจอแค่คนเดียว
ค่ะขอบคุณท่านภูมิกับประทักษ์ตอนนี้นะคะท่าน

มันทั้งมีลักษณะที่อาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อคดี
ถ้าจำเป็นต้องรู้ตอนนี้นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือว่า

คือบางทีมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เสียหาย
อาจจะหมายถึงน้องครอบครัวของน้องเองในบางกรณีนะคะ

เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าก็จะถามเช่นเดียวกัน
เมื่อวานได้คุยกันน้อยวันนี้มีเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ

ว่าลักษณะการสู้คดีหรือการตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้เนี่ย

และข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ถ้าคุณแม่เป็นคุณแม่แท้มีผลอย่างไร
ข้อที่สองคือการค้ามนุษย์มีผลต่อคดีนี้มากน้อยแค่ไหน

สแนคแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือ

ดื่มไวตามิ้วเติมโปรตีนอิ่มสบายท้อง

สวัสดีค่ะอาจารย์ขอรบกวนแป๊บเดียวแป๊บเดียว

แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับทางภูมิกับของกองปราบเนี่ยนะคะ
คือการยืนยันว่าแม่และเด็กคนเล็กเป็นแม่ลูกกันแท้
เอกสารยังไม่มาแต่ก็จากการตรวจสอบก็คือ
เขาคงเป็นแม่ลูกแท้กัน
ทีนี้การที่แม่ปุ๊กเป็นแม่แท้ของน้องคนเล็ก
มีผลต่อการตั้งข้อหาหรือว่าการสู้คดี

เวลาไปสู้กันในศาลเนี่ยมันช่วยอะไรในการ
ในการลดโทษในการโต้แย้งได้ไหมคะอาจารย์
ไม่นะครับคือกรณีถ้าพาเด็กไปเพื่อการค้าแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ

มันจะไปอ้างความเป็นแม่มาตรงนี้ไม่ได้แหละ
การกระทำความผิดก็การกระทำความผิดนะครับ
ส่วนข้อหาที่น่าสนใจคือข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองเนี่ย
ผมเข้าใจว่าข้อหานี้เป็นข้อหาสำหรับเด็กคนแรก
ทีนี้เด็กคนที่สองเนี่ยยังไม่ตายเลยตั้งข้อหาทำร้ายไว้ก่อน
แต่ถ้าเกิดตายขึ้นมาก็อาจจะอาจจะโดนข้อหาแบบเดียวกันก็ได้

เมื่อสักครู่นี้ที่ภูมิกับประทักษ์บอกเนี่ยก็คือว่า
ข้อกล่าวหาที่ว่านี้ก็คือรวมการกระทำที่ทำต่อเด็กสองคน

ทีนี้ในส่วนของความเป็นแม่ลูกแท้ของเด็กหนึ่งคนกับแม่ปุ๊ก
ไม่มีผลต่อคดีใช่ไหมคะไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
ทีนี้ในส่วนของที่อาจารย์แยกพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ว่าเด็กคนนึงนี่แหละที่น่าจะเป็นที่มาของฆ่าโดยไตรตรองกับเด็กอีกคน
คนที่หนึ่งคนที่หนึ่งคือไตรตรองว่าเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าจะต้องตายก็คิดว่าต้องทำให้ตายเลยเนี่ย
ทีนี้คนที่สองเนี่ยยังไม่เสียชีวิตแต่ปรากฏว่ามีการช่วยไว้ได้
คืออาจจะตั้งข้อหาเบาไว้ก่อนนิดนึงแต่ความจริง
ถ้าข้อหาคนแรกฆ่าโดยไตรตรองและพฤติกรรมอย่างเดียวกันกับคนแรก
มันก็ควรจะเป็นพยายามฆ่าเหมือนกันไหม
แต่นี่เราไม่รู้ข้อที่จริงนะมองดูเฉย
ว่าถ้ากระทำอย่างเดียวกันคนแรกตายและฆ่าโดยไตรตรอง
คนที่สองนั้นก็ต้องกลายเป็นพยายามฆ่าโดยไตรตรองด้วยหรือเปล่า
นี่ตั้งเป็นข้อสังเกตนะเพราะผมไม่ทราบข้อที่จริงทั้งหมด
แต่เพียงแต่ว่าถ้ามันพฤติกรรมเหมือนกัน
มันก็ควรจะโดนข้อหาในลักษณะชนิดเดียวกันครับ
อาจารย์ค่ะเรียนไม่แน่ใจค่ะ
ข้อกฎหมายมันมีการพูดถึงการฆ่าโดยเจตนาแบบนี้ไหมอาจารย์
คือฆ่าโดยเจตนามันมีสองอย่างนะ
จิตนาตรงกับเล็งเห็นผลว่าทำให้เขาตายได้
คำว่าเจตนาในกฎหมายเนี่ยคือตั้งใจเลยยิงตายแน่นอน
หรืออีกอันหนึ่งก็ว่าถ้าทำอย่างเงี้ย
มันเล็งเห็นผลว่ามันต้องตายมันก็เป็นเจตนาเหมือนกัน
แต่ว่ากฎหมายเขาแยกไว้สองประเด็นเท่านั้นเองว่า
ไม่ใช่ว่าตั้งใจโดยตรงตั้งใจโดยตรงต้องการให้ตายทันที
หรือบางทีก็ไตรตรองคิดว่าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตาย
มันก็เป็นเป็นเล็งเห็นผลนะว่าต้องตายได้
อาจารย์ในส่วนของเด็กคนแรกกับเด็กคนที่สอง
สมมุติว่าสมมุติว่าแม่ปุ๊กเข้าสู่กระบวนการแล้วตกเป็นจำเลยจริง
เวลาสู้ในคดีของตัวเองเนี่ย
เวลาสารพิจารณาหรือเวลาสู้กันเนี่ย
คือพิจารณาแยกไหมคะระหว่างการกระทำต่อน้องคนโต
กับการกระทำต่อน้องคนเล็กเนี่ยเวลาสู้คดีมันแยกกันไหมคะ
มันคงไม่แยกอะถ้าพฤติกรรมเหมือนกันนะ
คนหลังนี่อาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะลูกในไส้แท้ๆคือ

ลักษณะของการผิดธรรมชาติมนุษย์อาจจะเพิ่มโทษก็ได้
เหมือนลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยมันก็โดนหนักในขณะเดียวกัน
แม้กฎหมายไม่ได้เขียนว่าพ่อฆ่าลูกเนี่ย
มันก็อาจจะมีผลต่อการกำหนดอัตราโทษได้เช่นเดียวกันครับ
คือความเป็นแม่ลูกแท้กันไม่ได้มีผลต่อต่อโทษหนักเบา
มันอยู่มันอยู่ที่พฤติกรรมของการกระทำ
ถ้ากระทำกับคนแรกอย่างนี้คนที่สองอย่างนี้โทษก็ต้องเหมือนกัน
แล้วอีกแบบหนึ่งคือว่าสมมุตินะคะอาจารย์สมมุติว่าถ้าแม่ปุ๊กเนี่ยมีประวัติการรักษา
อาการทางจิตจริงเนี่ยมีผลต่อคดีไหมคะ
คิดว่ากรณีนี้ไม่น่ามีผลเพราะรู้สำนึกชั่วดีอยู่ได้
รับเงินบริจาคได้โอนเงินได้คุยได้
ก็เหมือนก็ย้อนกลับไปที่น้องจิตรดาก็ดีน้องมูแฮมก็ดี
สารก็พิพากษาถือว่ายังมีสติรู้ผิดชอบอยู่พอสมควร
ไม่ใช่ถึงกับวิกลจริตของเรามักจะไปหลงกับประเด็นวิกลจริต
แต่วิกลจริตต้องวิกลจริตจริง
อย่างพวกไอ้ลักทรัพย์มาดมอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้วิกลจริต
ยังรู้สำนึกอยู่กฎหมายวิกลจริตบ้านเราเนี่ยหมายความว่าไม่รู้สำนึกจริงๆ
อาจารย์เท่าที่อาจารย์ประเมฆเคยอ่านคดีมาตั้งโอ้ยหลายสิบปี
อาจารย์เคยเจอลักษณะคดีแบบนี้บ้างไหมคะที่เอาเด็กมา
แล้วก็เข้ารักษณะการรับบริจาคแล้วสุดท้ายก็เข้ารักษณะทำร้ายเด็กอะค่ะ
มันมีแต่พวกทำขอทานไง แต่ยุคนี้มันยุคเปลี่ยนยุคเปลี่ยนเป็นยุคดิจิตอลนะ
ทำให้เด็กน่าสงสารทำให้เกิดกลัวเมื่อก่อนมันก็ใช้ระบบขอทาน
ถ้าเทียบกับคดีที่เอาเด็กมาทรมานทำขอทานไม่ต่างกันครับก็ค้ามนุษย์เช่นเดียวกัน
อาจารย์คะในส่วนนี้เนี่ยนะคะถ้านะคะถ้าสมมติมีคนรู้เห็นว่าแม่ปุ๊กทำแบบนี้ทำไปเพื่อการนี้
คือแม้ว่าไม่ได้มีส่วนในการเช่นไม่ได้ไปโอนเงินไม่ได้ไปเบิกเงิน
ไม่ได้เป็นคนติดต่ออะไรให้แต่คือรับรู้ว่าแม่ปุ๊กทำแบบนี้
คนที่รับรู้คนนั้นเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบไหมคะ
รับรู้นี่ต้องดูก่อนว่าสนับสนุนหรือเปล่าถ้ารับรู้และสนับสนุนก็โทษเท่ากันนั่นแหละ
คือค้ามนุษย์ในโทษอัตราโทษไม่ต่างกันนะครับแต่ถ้ารับรู้เฉยแล้วไม่รู้อะไรเลย
ต่อจากนั้นว่าเขาทำอะไรรู้ว่าเขามารับบริจาคแต่ไม่รู้มันป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง
ก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่ถ้ารู้ว่าเด็กป่วยแล้วทำให้เด็กป่วยมันก็เท่ากับสมคบคิด
หรือว่ารู้ว่าป่วยรู้ว่าทำให้ป่วยและไปสนับสนุนเขาก็เป็นผู้สนับสนุน
โอกาสที่เราจะคุ้มครองเด็กเราจะลงโทษคนพวกนี้มันมีเยอะอยู่แล้ว
อาจารย์สมมุติสมมุตินะคะเรียนสมมุติถ้ามันในระยะยาวแล้วการสู้คดีมันจบที่ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาแพ้เนี่ยนะคะ
ในส่วนของ ในส่วนของ แม่ปุ๊กเนี่ยหรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ย
สามารถอ้างว่าแม่ปุ๊กต้องดูแลครอบครัวเป็นแม่ของลูกต้องดูแลลูก
หรือสมมุตินะคะเรียนไม่แน่ใจว่าเขามีการใช้เด็กในศาลกันมากน้อยแค่ไหน
แล้วแบบคือเด็กอยากอยู่กับแม่แบบนี้จะจะทำยังไงคะอาจารย์เพราะเด็กยังเล็กมากอะค่ะ
ไม่หรอกครับคือถ้าอยู่กับแม่แม้เด็กอยากอยู่กับแม่แต่แม่แม่มีสภาพที่ว่า
เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายและไม่ดูแลเท่าที่ควรเนี่ยเขาก็ไม่ให้อยู่
เหมือนกับเหมือนกับพ่อแม่หย่ากันเนี่ยแล้วแม่ไม่ดูแลบุตรเนี่ยมีเหตุอันควรไม่ดูแล
เขาก็แยกอำนาจการปกครองได้ครับเราเอาเด็กเป็นตัวตั้ง

อาจารย์มันมีข้อกฎหมายที่มีการครอบคลุมถึงพฤติกรรมลักษณะของการ ยกลูกให้การ
หรือว่ารับเด็กมาเลี้ยงอะไรแบบนี้ไหมคะ
มันมีการการขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมมันมีสองแบบหนึ่งคือขออนุญาตศาล
แทนผู้ปกครองที่ผู้ปกครองไม่อยู่ก็เด็กไม่มีผู้ปกครอง
ก็ขออนุญาตศาลศาลก็ดูประการที่สองอาจจะต้องไปขอกรมประชาสงเคราะห์นู่นแหละ
ไปขอตรงนู้นพัฒนาความมั่นคงสังคมมนุษย์
ซึ่งถ้าไปขอตรงนู้นจะต้องมีการทดลองเลี้ยง
ก็จะตรวจสอบหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งปีหนึ่งแล้ว
เขาถึงจะยอมให้รับเด็กเป็นบุตรธรรมครับ
อาจารย์ค่ะเข้าใจข้อกฎหมายแล้วขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
บรรยากาศข้างหลังโปร่งมากเลยขอบคุณอาจารย์มากนะคะ

สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะมีอยู่ประเด็นนึงนะคะ
เพราะมันก็มีเรื่องของต่างประเทศที่เข้ารักษณะคล้ายแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ก็เคยเกิดขึ้นเราจะคุยกับคุณหมออดีศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะ
ว่ารักษณะแบบนี้มันต้องทำความเข้าใจตัวแม่เด็กเองแบบไหนสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะอีกแง่หนึ่งที่
ก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านนะคะว่าถ้ามันเป็นไปตามข้อกล่าวหาทั้งหมดจริง
คือว่ามีการรับเด็กมาเลี้ยงหรือแม้กระทั่งเป็นลูกแท้นะคะ
แล้วก็ทำการในลักษณะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่าผิดจริง
เป็นไปตามข้อกล่าวหาทั้งหมดจริงคำถามคือว่า
แล้วเขาทำไปเนี่ยมันตอบสนองอะไรสำหรับตัวเขาบ้างนะคะ
เราจะคุยกันกับผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติ
เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ค่ะ

ค่ะจากข่าวนี้แวบแรกเลยอะค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อยไหมคะคุณหมอ
ก็เป็นคือการการดูแลเด็กไม่เหมาะสมนี่
มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะมากในบ้านเรานะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นด้วยฮะ
แต่ว่ารูปแบบรูปแบบของการดูแลไม่เหมาะสมเนี่ย

รูปแบบที่ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดประวัติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อาจจะต้องคุยกับคุณหมอทางธรรมศาสตร์หรือทางนครสวรรค์หรือประวัติอดีต
ว่า ก่อนหน้านี้เคสของน้องยิ้มอย่างเงี้ยนะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างมากี่ครั้งอะไร
แต่อย่างไรก็ตามก็มี ฟังดูจากประวัติจากข่าวเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มอาการกลุ่มหนึ่ง
ที่ผู้ปกครองเนี่ยจะพาเด็กมาโรงพยาบาล นะฮะ
มาด้วยอาการที่ตัวเองเป็นคนทำขึ้นมาเอง นะ
เพื่อให้เด็กเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เข้ามาสู่โรงพยาบาล
แล้วก็ได้รับความสนใจ ในการตรวจรักษานะฮะ
ด้วยเครื่องมือต่างๆนานาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ
แล้วอาการเจ็บปวดนี้บางครั้งกระทำรุนแรงเกินไป
สุดท้ายเด็กก็อาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งของผู้ดูแลนะฮะ
ของพ่อแม่ที่อาจจะต้องการเรียกความสนใจ นะฮะ
จากผู้อื่นจากสังคมด้วยฮะ

ให้เด็กเป็นตัวแทนของการเจ็บป่วยแทน
กำลังจะถามคุณหมอว่าตอนที่บอกว่าเพื่อให้ได้รับความสนใจเนี่ย
ต่อตัวลูกหลานเขาหรือต่อตัวเขาคะ
ต่อตัวเขาเองฮะเนื่องจากผู้กระทำเหล่านี้
มักจะมีปัญหาตอนวัยเด็ก
อาจจะขาดเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมมาก่อนฮะ
เช่นขาดการดูแลขาดความรักความอบอุ่นนะครับ
ขาดความสนใจจากการดูแลในวัยเด็กมาก่อน
แล้วก็สภาพจิตอันนี้ก็เกิดเป็นอาการที่แสดงออกมาฮะ
ซึ่งลักษณะจะคล้ายกันเพียงแต่กลุ่มอาการที่กระทำเนี่ย

หรือถ้าสมมุติฉันลองคิดแบบในแง่ที่ลบกว่านี้นะคะ
หรือจริงอาจจะไม่ใช่เข้ารักษณะอย่างที่คุณหมออธิบายมาหรอก

ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นไม่ได้มีปมในชีวิต
ไม่ได้ต้องการความสนใจคืออยากได้เงิน
มันสามารถอธิบายแบบแบบนี้แบบทะลุไปแบบนี้เลยได้ไหมคะ
เอ่อก็ประเด็นนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้ในในในสังคมตอนนี้นะฮะ
ก็คือว่าเป็นคนใจร้ายเรียกร้องเงินนะฮะเออทำเพื่อเงินนะฮะ
แต่ว่าก็เราต้องไปดูละเอียดผมถึงบอกต้องไปดูประวัติที่นครสวรรค์ที่ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์นี่เขาก็มีความเชี่ยวชาญในการดูเรื่องพวกนี้อยู่นะฮะถึงวินิจฉัยได้ไง ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจต้องไปดูว่าจริงจริงแล้วก่อนหน้านี้มาซ้ำแล้วซ้ำอีกกี่ครั้งนะฮะ
แต่ว่ารักษณะที่เอ่อถ้าหากเป็นการมาซ้ำนะฮะหลายครั้งนะฮะ
เราก็จะสังเกตได้นะว่าในกรณีสมมุติว่าเขาอยากจะทำร้ายเด็ก
อาจจะทำลายด้วยวิธีอื่นไม่ต้องมาปรากฏอยู่ในโรงพยาบาล
ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการถูกวินิจฉัยได้ไงนะว่าเขาเป็นคนทำร้ายลูกถูกไหม
ในกรณีที่ได้เงินนะฮะแล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบนะฮะ
คนวางแผนรอบครอบเนี่ยอาจจะไม่กล้าพอที่จะเอาเข้ามาที่โรงพยาบาล
เพื่อเพื่อเรียกร้องเงินเพราะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นผู้กระทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย
แล้วก็มาโรงพยาบาลเพื่อมาหลอกล่อเนี่ยนะฮะ ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกจับได้ที่อีกเช่นกันนะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูว่าจริงแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ
เราจะเห็นได้ว่าเวลาเขามาแล้วเนี่ยนะ
เอ่อเขาก็จะเอาไปถ่ายภาพลงไปเรียกความสนใจคือ
ซึ่งอาจจะเป็นตัวเสริมกลุ่มอาการโรคอันนี้ด้วยก็ได้นะฮะ
จุบันนี้โพสต์รูปของคนป่วยลงไป
แล้วก็มีสังคมแห่กันมาช่วยกัน
ให้ให้แสดงความเห็นใจให้กำลังใจ
อันนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้กลุ่มอาการนี้
คุณหมอคะถามจากคนที่ติดตามเพจแม่ลูกที่ว่านี้นี่นะคะ
มันเกิดเหตุตอนที่น้องคนโตเนี่ยนะคะ

แล้วคุณแม่เนี่ยไลฟ์ด้วยคำถามคือว่าอันนี้คือ
คุณหมอมองว่านี่ก็คือเข้าอยู่ในกลุ่มอาการที่ถ้าเขามีปัญหาสภาพจิตจริงก็
ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาจะแสดงออกได้แบบนี้หรือเปล่าคะ
แก้ปัญหาสุขภาพจิตของตนเองมีหลายรูปแบบฮะแล้วก็
เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาติดตามดูนะฮะ

ไม่ใช่แปลว่า ทำให้ผู้กระทำเนี่ยไม่มีความผิดนะ

หมายความว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องศึกษาไว้
ผู้กระทำที่กระทำกับเด็กไม่เหมาะสม

แล้วก็จะต้องได้รับการ

แต่ว่าถ้าหากมีสภาพจิตที่ไม่สมบูรณ์
เขาก็จะต้องรับการดำเนินการทั้งคู่

เพราะการดำเนินการทางกฎหมายเราก็รู้ว่าเราใช้กฎหมาย

ถ้าคนในสังคมที่เราไปปรับพฤติกรรมเขามีสุขภาพจิต
ที่มีปัญหาอยู่แล้วต้องการ
การรักษาพยาบาลร่วมด้วยกับการ

อันนี้ก็เป็นความจำเป็นที่ต้องวินิจฉัยในรายนี้ครับ

คือถ้าสมมุติมันวินิจฉัยว่าเขาเองก็ต้องได้รับการรักษา

ถ้าเขาผิดจริงก็ต้องได้รับการลงโทษแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับมันไม่ใช่ละเว้น
แล้วก็โรคนี้เป็นโรคที่ต้องวินิจฉัยให้ได้
วินิจฉัยไม่ไม่ง่ายนะฮะยาก
ถ้าทิ้งไว้เนื่องจากมันเกิดการกระทำซ้ำ
แล้วก็ลงเอยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้
ค่ะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรักษาพยาบาลหรือว่าฝ่ายคุ้มครองเด็ก
น่าจะต้องให้การวินิจฉัยแล้วก็การคุ้มครองเด็ก
คือเอาความสงสารเอาความอะไรเป็นตัวตั้งแล้วก็
อะไรอย่างนี้ไม่ได้ฮะมันเป็นเรื่องยากพอสมควร
คุณหมอค่ะขอสั้นแต่ว่าอยากจะทราบมากว่า
สมมุติว่าถ้าเขามีอาการทางทางจิตใจแบบนี้จริงเนี่ยนะคะ
การกระทำแบบนี้ต่อเด็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยงใช่ไหมคะ
ว่าเป็นลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมหรือว่าลูกตัวเองอะค่ะ
ใช่ครับลูกตัวเองก็มีหลายลายที่กระทำ
เราจะสังเกตว่าคนนี้กระทำทั้งลูกเลี้ยงแล้วก็ลูกตัวเอง
ในรายที่สองด้วยวิธีการแบบเดียวกัน
กรณีลูกเลี้ยงคนแรกเนี่ยยังจะต้องศึก
ผมคิดว่าในถ้าพูดถึงในด้านคุ้มครองเด็กนะ

ว่ามี การละเลยการปล่อยปะละเลยให้ผู้เลี้ยงดูทดแทน
แล้วก็ไม่ทราบได้ดำเนินการตามกฎหมาย
ในการมอบสิทธิ์ปกครองให้กับ ผู้เลี้ยงดู
ที่ลงเอยลูกเขาเสียชีวิตอะนะแล้วเห็นว่างานศพก็ไม่ได้มาอะไรก็ไม่ได้มานะ
สิ่งเหล่านี้มารดาคนแรกเนี่ยนะถ้าในกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ย
แม่นะผู้ปกครองมีส่วนรับผิดชอบ
เราต้องไปดูว่ากระบวนการมอบหมายทดแทนเนี่ยเป็นมีความถูกต้องตั้งแต่แรกด้วยหรือเปล่า

เข้าใจค่ะยังไงที่คุณหมออธิบายมาเดี๋ยวตามอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวรอกองปราบสรุปสำนวนน่าจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ

อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ